หลังจากที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยัน ห้ามนปชตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติ
เพราะว่าถือว่าอาจจะเข้าข่ายทำผิดกฎหมาย
วันนี้ทหารก็ได้เข้าไปปลดป้ายศูนย์ประชามติ
ที่จังหวัดลำปางแล้วเป็นจังหวัดแรก
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
โดยพันเอกเมธานภิกุลรองเสนาธิการมณฑนทหารบกที่ สามสิบสอง
ค่ายสุรศักดิ์มนตรีระบุว่าเมื่อช่วงเช้า
ทหารได้พบป้ายไวนิวมีข้อความว่า
ประชามติต้องไม่ล้มไม่โกงไม่อายพม่า
ติดตั้งบริเวณร้านค้าในเขตเทศบาลนครลำปางจังหวัดลำปาง
ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่สารวัตรทหาร
พร้อมกับตำรวจปลดแล้วก็ลื้อป้ายผ้าไวนิวออกทันที

และเป็นผู้ประสานแนวร่วมประชาธิปไตย
ต้านผลิตการแห่งชาติหรือว่านปช.
ก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ขณะที่แก่นำนปชนำโดยนายจตุพรพรมพันธ์
ก็ได้เดินทางไปที่กระทรวงกลาโหม
เพื่อยื่นหนังสือถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
ชี้แจงการดำเนินงานของศูนย์ปราบโกงประชามติ
โดยยืนยันนปชจะเดินหน้าเปิดศูนย์ปราบโกงทั่วประเทศต่อไป

ทำให้กดดันไปยังนายทหารในพื้นที่

ไม่อยากให้เรื่องนี้กลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียว
ผมอยากจะเรียนไปยังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณดังนี้ว่า
คำสั่งของท่านเป็นคำสั่งที่ขัด ต่อคำสั่งของรัฐาธิปัตย์

ศูนย์ปราบโกงประชามติไม่ใช่ภัยคุกคามของชาติ

ว่ามีการทุจริตหรือไม่
ดังนั้นเนี่ยนะครับ พวกกับผมมาแจ้งกับท่านพลเอกประวิตรว่า

ว่าควรจะมีฝ่ายที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบ
ท่านยังเคยทนองค์กรกลางได้
ท่านสามารถทนเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันได้
ทำไมท่านจะทนศูนย์ปราบโกงประชามติไม่ได้
ถ้าไม่มีการโกงท่านไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเลย
ขณะที่พลเอกประวิทย์ยืนยันอีกครั้งนะครับว่า
ห้ามตั้งเด็ดขาดเพราะถือว่าผิดกฎหมาย

พร้อมเชื่อว่าคอสชยังสามารถควบคุมสถานการณ์ในช่วงก่อนทำประชามติได้
และจะใช้กฎหมายปกติโดยไม่จำเป็นต้องใช้มาตรา สี่สิบสอง

ถ้ากกตเข้าให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม

ถ้าเขาเดินหน้าเปิดไปแล้วมีการขุดศูนย์ภูมิภาค

ไม่ต้องห่วงนะครับผมทำได้ล่ะนะ

ที่กรกตใช้สถานที่ในค่ายทหาร

ปรากฏว่าในการประชุมกรกตในวันนี้
มีมติให้เปลี่ยนสถานที่การจัดเวที
ร่างรัฐมนูลประชามติและประชาชน
จากเดิมที่จะจัดในค่ายกาวิระจังหวัดเชียงใหม่

จังหวัดเชียงใหม่แทนโดยให้เหตุผลว่า

ที่แจ้งความจำนงมากถึง ห้าร้อย คนครับ